แต่ว่ารูปแบบของแผนสำรองที่รับกับสถานการณ์โควิด

ลีกของเราจะออกมาเป็นแบบไหน

ผมเชื่อว่าหลายสโมสรก็เตรียมที่จะรับมือไว้เรียบร้อย
โดยนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยพลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงก็ยอมรับนะครับว่า
โอกาสที่ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาแข่งอีกครั้งสองพฤษภาคมนั้นเป็นไปได้ค่อนข้างยาก
จากว่าโควิดสิบเก้าในปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ก็ยังไม่ค่อยดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ
ทำให้สมาคมจะต้องเรียกสโมสรมาประชุม สิบสี่ เมษายนเพื่อหารือถึงโปรแกรมที่จะเป็นไปได้ในซีซั่นนี้
ซึ่งน่าจะมีบทสรุปที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
การจัดโปรแกรมมีทางเลือกนะครับทั้งการยึดโปรแกรมบอลถ้วยสองรายการ
และการคำนึงถึงโอกาสที่จะกระทบต่อโปรแกรมอาเซียนคัพของทีมชาติไทยที่จะแข่ง ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมด้วยครับ
สำหรับแนวทางนะครับที่ออกมานะครับมีดังนี้ครับแนวทางที่หนึ่งครับ
กลับมาแข่งขัน สามสิบ พฤษภาคมและสิ้นสุดฤดูกาล ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะครับคือปลายปี
และมีแนวทางย่อยคืออาจจะตัดหรือไม่ตัดบอลถ้วยและมีทางเลือกทั้งทับซ้อนหรือไม่ทับซ้อนกับโปรแกรมอาเซียนคัพในช่วงปลายปี
ต้องดูนะครับถ้าเกิดทับซ้อนเนี่ยจะเอาชุดไหนไปแข่ง
ส่วนแนวทางที่สองครับแข่งขันวันที่สองมิถุนายนและสิ้นสุดสิบสามธันวาคม
โดยมีแนวทางย่อยก็คือว่าตัดหรือไม่ตัดบอลถ้วยแต่จะทับซ้อนกับโปรแกรมอาเซียนคลับแน่นอนครับ
ส่วนแนวทางที่สามครับกลับมาแข่งขันหนึ่งกรกฎาคมสิ้นสุดยี่สิบธันวาคมโดยตัดฟุตบอลถ้วยหนึ่งรายการ
และแนวทางสุดท้ายครับแข่งขันหนึ่งสิงหาคมถึงยี่สิบธันวาคม
โดยตัดฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการออกแล้วก็ทับซ้อนกับอาเซียนครับ
และมีทางเลือกย่อยคือฟุตบอลลีกอาจจะเหลือแข่งเพียงแค่เล็กเดียวครับ
ส่วนเจลีกของญี่ปุ่นมีการประกาศเลื่อนการแข่งขันออกไปเป็นรอบที่สามครับ
ซึ่งแน่นอนก็ยังมีคนติดเชื้อนะครับแล้วเป็นนักเตะที่อยู่ในลีกด้วย
ทั้งทางโกโตคุซาเกอิแบ็คขวาของวิเซอร์โกเบพร้อมด้วย
เจ้าหน้าที่ระดับสูงของสโมสรรวมทั้งทาคุมินางาอิชิประตูของเซเลโซโอซาก้า
ครั้งที่สองขยับไปเป็นเก้าพฤษภาคมก่อนที่ล่าสุดจะจบที่สามสิบพฤษภาคม
หลังจากนี้ครับจะมีการพิจารณาสถานการณ์อีกครั้ง
เพื่อตัดสินใจหากต้องมีการประกาศเพิ่มเติมครับ